คุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นข่าวแรกก็เป็นข่าวดีที่หลายคนเนี่ยแชร์กันเยอะเลย
เพราะว่าเหมือนลุ้นกันมานานแล้วก็ดีใจจริงกับคู่รักคู่หวานคู่นี้นะคะคุณจักรจันทร์แล้วก็ไฮโซเควัฒนานั่นเองค่ะ
หลังจากที่ต้องเลื่อนงานแต่งมาหลายต่อหลายครั้งเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะ
นี่เลยค่ะสวยหล่อสมกันมากเลยนะคะสำหรับบ่าวสาวป้ายแดงค่ะ
เมื่อวานนี้ฉลองวิวาท่ามกลางแขกที่มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
ทั้งคู่นี้นะคะได้ออกมาแถลงข่าวเปิดใจด้วยถึงเรื่องราวความประทับใจซึ่งกันและกันนะคะ
โดยอย่างที่รู้กันค่ะคุณผู้ชมว่าอุปสรรคความรักครั้งนี้ของคู่นี้ไม่เบาเลยจริงกว่าจะได้ลงเอยกันมานะคะ
งานนี้ก็เลยทำเอาเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวเนี่ยน้ำตาคลอกันยกใหญ่ค่ะ
ในช่วงที่เอ่ยคำมั่นสัญญาให้กับเจ้าสาวนะคะเดี๋ยวไปดูช่วงนาทีนั้นกันหน่อยค่ะ
คำมั่นสัญญา ข้อหนึ่ง ว่าจะดูแลจันว่าจะรักจัน เหมือนที่เขาสองคนทำกันมาตลอด รู้สึกดีใจ ที่เขาสองคน ไว้ใจเชื่อใจเรา แล้วก็วันนี้ก็ จับมือเดินกันมาจนถึงจุดนี้แล้วครับ

ก็ขอบคุณมากค่ะเพราะว่าจริงๆคู่เราสองคนก็ เจอเรื่องราวอะไรไม่น่าเชื่อมาเยอะเนาะ เหลือเชื่ออะไรก็ขอบคุณที่เรายังจับมือกันตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้แน่นไม่ปล่อย
น่ากำลังน่ารักเลยนะคะ ก็ยินดีทั้งคู่ด้วยนะคะที่ฉันเห็นแล้วซึ้ง ภาพงานแต่งแบบนี้ค่ะปลายปีนะและกับต้นปีหน้ารับรองนะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์ได้ไปเก็บบรรยากาศหลายงานแน่นอนนะคะค่ะ อืม ค่ะ